งั้นไปดูอีกหนึ่งเรื่องเป็นพิธีบวงสวงแล้วก็แก้บนนะคะ
เป็นการแก้บนบวงสวงประจำปีที่ศาลพ่อปู่วังล่าจังหวัดกำแพงเพชร
บวงสวงเนี่ยเป็นประจำทุกปีแหละแต่แก้บนเนี่ยทุกงวดดิฉันว่า
มาดูกันว่าใครมาแก้บนอะไรยังไงกันบ้างนะคะ
ร้องหมอลำแก้บนพ่อปู่วังล่าเลยนะ
แต่เขาไม่ได้ขอโชคขอลาบขออะไรนะ
เขาบอกว่าลูกชายได้เหรียญทองในการแข่งขันชกมวยกีฬาแห่งชาติศรีสะเกดเกม

ต้นปีที่ผ่านมา

ใช่ค่ะขณะที่บางคนนี้เขาก็จะนิยมมาแก้บน
ด้วยการนำบ้างไฟขนาดต่างมาถวาย
ซึ่งเขาบอกว่าถือว่าเป็นความเชื่อที่สืบทอดกันมาเห็นไหม
เอาบ้างไฟมาถวายเป็นการแก้บนเออก็แปลกดีไม่ค่อยได้เห็นเหมือนกัน
แต่ว่าช่วงนี้น่าจะเข้าสู่ช่วงแบบว่าบ้างไฟและเทศกาลบุญบ้างไฟ

จุดบ้างไฟแก้บนกันโหประทัดชิดซ้ายไปเลยจ้ะ

เพราะบ้างไฟใหญ่กว่ามาก
แต่ที่ชาวบ้านสนใจเป็นพิเศษก็คือ
ก้านทูบเสี่ยงทายหลังจากที่เราทำการ
จุดทูปเสียงทาย

โอ้ดูค่ะต้องดูใกล้

ซูมเข้าไปถ้ามันไม่ชัดนะ
แต่ถ้ามันชัดก็เออสบายใจ

ค่อยดูกันไปแล้วกันอีกหลายข่าว